แล้วคุณล่ะ โหลดหรือยังครับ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
พ่อแม่พี่น้องทิศตะวัน
ออกทิศตะวันตกเหนือใต้อีสานอบตมหาสนุกมา

วันนี้รายการอบตมหาสนุก
มาบุกกันถึงถิ่นฐานบ้านทำกลองที่ว่ากันว่า

คนเท่าคนแก่ของที่นี่เนี่ย

กับเสียงกลองเป็นอย่างดีแทบทุกชนิดล่ะครับ
ไม่เชื่อก็ลองดูน้องขบวนกลองยาวนี้สิครับ
ตัวกระเปี๊ยกเดียวแต่ลีลาตีกลองเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย
ใส่เสื้อเขียวแล้วยังกระโดดเป็นกบเลยนะคุณเสนาลิง
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย จูงมือบุตรฉุดมือหลานกำมือแฟน
ควงแขนแม่ยาย มุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความครื้นเครงทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง กับรายการอบตมหาสนุก
วันนี้นะครับเราเดินทางมามอบความสนุกสนานคืนเครงพร้อมเงินสนับสนุนตำบลของท่าน
ถึงที่อบตเอกราชอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง
ที่นี่นะครับเป็นหมู่บ้านที่ทำกลองใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ฉะนั้นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ
เป็นมือกลองน้ำระบือ
ชื่อสถานวงการขุนกลองฟ้าคำราม
แม่ลีลาตีกลองของคุณเจี๊ยบเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ
สมกับที่คุณเสนาลิงให้ฉายาว่าเป็นขุนกลองฟ้าคำรามซะจริงๆ
แต่เฮ้ยว่าแต่ถึงกับลงทุนโพกผ้าทาปากแดงเนี่ย
กลัวคนไม่รู้เหรอครับว่ากำลังตีกลองญี่ปุ่นครับเนี่ย

อะลองไม่เรียกเขานะครับเขาจะตีถึงเช้าก็ตามใจ

ตีกลองรัวแค่แป๊บเดียวครับ
ถึงกับแขนอ่อนแขนห้อยปล่อยไม้กลองทิ้งเลยล่ะครับเนี่ย
แม่คุณเจี๊ยบแล้วจะมีแรงถือไมโครโฟนไหมล่ะครับ

รับไมค์ครับโอ้โหโอ้โห โอ้โหมือยกไม่ขึ้น
นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำเลยนะเล่นมุกนี้จนได้
ครับผมต้องบอกว่าที่นี่นะฮะ ที่เอกราชสุวรรณภูมินะ ครับ
ไม่ใช่ครับผม เอกราชเฉย ฮะ
ใช่ต้องบอกว่าเป็นอบตที่น่าอยู่และสนุกสนานมาก

ศิลปะดนตรีเกิดขึ้นที่นี่โดยเฉพาะกอง

ผมจะพามาดูกองสารพัดกองฮะ

กองไทยกองเพลก็มีแต่กองที่ญี่ปุ่นเขาก็มาทำที่นี่เหมือน

จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่ากองนะครับไม่ใช่ว่ามีกองเฉพาะเท่าที่เห็น

พัดกองนะฮะทั้งกองยาวกองสั้นกองยาร์ดกองเพล มีครบหมดนะฮะอ๋อ

คุณถ้าพูดถึงเรื่องกอง ผมจะแนะนำให้คุณรู้จักท่านหนึ่ง

เขาเป็นถึงนายกอบตที่อบตเอกราช
ขอเชิญท่านนายกสราวุธเผ่าพยัคฆ์ยักษ์ยักษ์ยักษ์
ครับ สวัสดีครับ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

เราเป็นเนี่ยเราก็ดูแลเรื่องกงเรื่องกองเราก็ช่วยกันสนับสนุน

ถ้าว่างเราไปยืนตีฉิ่งข้างหลังนู่นไป

เออ ครับผมเห็นไหมนี่นายกของเรา

ครับทำไมคนดูเขารู้สึกขำ
อะไรนะ ฮะ อันนี้ไม่ใช่เหรอ อ่า ฮะมี หลายชนิด

เดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว

ท่านเป็นนายกเหรอครับ

หรือไม่ก็ยกกองขึ้นรถปิกอัพ

รีบไปนั่งเก้าอี้ตัวเดิมเลย

ที่เนี่ยแล้วมาแล้วสวมรอย

แล้วตกลงนายกตัวจริงอยู่ไหนกันล่ะครับเนี่ยแม่

นายกอบตที่นี่น่ะ

คนนี้นายกนี่ไง

ดูที่ราศีเป็นไง ไอ้ตัว

ขอเสียงปรบมือต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับ

อันนี้คือกลองเหมือนกัน

นี่ก็เหมือนของของของเกาหลีใช่ไหมที่เขาตีอะ พี่ลิงลองเขย่าดิ เออนัก เงิน นายส่องเคียง
มันเป็นเรื่องเป็นราวได้เนอะ อัน อัน นี้ก็คือเกาหลี เฮ้ยมันตียากแล้วพี่เกาหลีครับ
พีคุงมามะ ขึ้นไดขึ้นเด้า ขึงไขไหนโต้ ชันตา สาบานนะครับ
ว่านี่นะภาษาเกาหลีแค่ถือกลองเกาหลีนี่มันไม่ทำให้พูดภาษาเกาหลีได้เป็น

อย่ามาทำเนียนเกรงใจท่านนาย
ยกเขาหน่อยครับ กลองที่นี่มีกลองกี่ชนิด กลอง มีกลองในไทยทุกชนิดนะครับ
ทุกชนิดในประเทศไทยที่ ต้องทำทำหมด ทุกอย่างกองเกาหลีครับในไทยไทย ใช่ครับ
มาสั่งเราทำ แล้ว ก็ส่งออกไปอ๋อ ฮะ ถูกต้อง ครับครับ แอฟริกาด้วยครับ

มีกลองนานาชาติ

ตำบลเอกราชของเราเนี่ยนะครับ
งั้นเราไปชมกันเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านตำกอง

อบตเอกราชเฮ้

ตำบลเอกราชอำเภอป่าโมก

มีอยู่ด้วยกันแปดหมู่บ้าน

รวมประชากรทั้งหมดเนี่ย

อาชีพหลักของคนที่นี่ครับ

กลองไทยกลองเทศ
ชาวบ้านที่นี่เขาก็ทำได้หมด
แล้วก็ทำครบทุกขั้นตอนด้วยนะ

ก็กลายสภาพเป็นกล้องนานาชาติ
อย่างที่เห็นกันอยู่นี่แหละครับ

หมู่บ้านกองนานาชาติ

พูดถึงจุดเริ่มต้นของการทำกลอง

เมื่อนักดนตรีไทยท่านหนึ่งครับ

ได้ริเริ่มการทำกลองไทย

เพื่อใช้ในวงดนตรีปีภาษไทย
จนมีลูกศิษย์ลูกหาที่ได้วิชาการทำกลอง

จนกลายมาเป็นหมู่บ้านทำกลอง
แบบนี้นี่แหละ
สมัยโบราณจริงมันไม่มีเครื่องกึง

ใช้ผานฟันแล้วกบใส

แต่กว่าจะได้แต่ละลูกต้องใช้เวลาเยอะมากเลย

ว่ามันจะแล้วอยู่ในหมู่บ้านของเราครับ

ไม้ขนุนมะคำเทศไม้ขี้เหล็กครับ

แต่ปัจจุบันนี้คนยุธยาเขาเลิกทำ
ต้องซื้อหนังจากเชียงรายมาครับ

ใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่ขนาดไหนมาดูกันครับ

นี่มันไม่ใช่กองยาวแล้วล่ะครับ
แต่เป็นกองยาวยาวจะยาวอะไรขนาดนี้เนี่ย
กว่าจะทำกลองใบนี้สำเร็จครับ
กำนันหงฟ้าหยดย้อยเนี่ยเขาใช้เวลาถึงหนึ่งปีเลยทีเดียวนะ
จนได้กลองยาวถึงเจ็ดเมตรหกสิบเซนติเมตร
กลองใบนี้เนี่ยจึงกลายเป็นกลองยาวที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองล่ะครับ
เรื่องราวของหมู่บ้านทำกลองตำบลเอกราชแห่งนี้เนี่ย
ช่างน่าสนใจจริงครับ
แต่เรื่องราวเกี่ยวกับกลองเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ
กลับไปพบกับคุณเสนาลิงคุณเจี๊ยบและท่านนายกอบตกันต่อดีกว่าครับ
เพราะเขาเนี่ยยกกลองมาโชว์กันเต็มรายการไปหมดแล้วล่ะครับ
จะมีกลองอะไรบ้างเนี่ยไปชมกันเลยครับ

กลองที่บอกเราเริ่มรู้กันไปบ้างกลองเกาหลี

กองเกาหลี ถ้ารู้จักชื่อต้องไปประเทศเกาหลีไปถามเขาครับ
ยกเอาผมแล้วนะฮะแล้วรุ่นเดียวกันด้วย
นะฮะเราเล่นสู้เขาไม่ได้เราลูกบ้านเขาเยอะ ครับ
นี่คือกองอะไรกองยาวสั้น

อ๋อที่บอกว่ากลองมาจากไอแอฟริกาอะไรเนี่ยเหรอ ใช่ครับ

แช่ ตุ้งตุ้งโอ้โหอันนี้ ครับอันนี้ตุ้ง

เห็นกลองเป็นไม่ได้เลยนะ

รับรองว่าวันนี้ได้ตีอีกเยอะ

ไทยต้องมี อันนี้ก็ตะโพน ตะโพนมอน นี่ตะโพนไทยอันเล็ก ตะโพนมอนครับ อะมันมีตะโพนไทยเหรอ ตะโพนไทยนี่ เอามัน

ตะโพนมอญเนี่ยมันจะเล่นกับเครื่องเครื่องปี่พาทย์มอญนะครับ

กูอะ ย ให้
มือแดงแล้วยังไม่เข็ดอีกนะคุณเจี๊ยบ
ปล่อยให้นายกเขาตีแทนดีกว่าไหมล่ะครับ

คุยทำไมผมโดนไปแล้วดอกหนึ่ง คุยทำไม อ๋ออันนี้

อันนี้กองโทนครับ ครับ กองโทนตีเหมือนกันไหม อ๋อ อ๋ออ๋อ สาวเอ้ยสิบนิ้วพนม นั่งนั่งนั่งนั่งนั่ง
ได้พูดโรปตุด เฮ้ย ร้องอย่างนี้แหละโนรา

เนี่ยเรา มา ที่ ลำตัดบ้านเราใช้

วันนี้ดีแน่

มาเจอแม่อยู่กลางทุ่งนา
แม่จ๋าแม่มาพอดี

ขอนมกินทีเถอะนะแม่จ๋า
เฮลเอาเฮลเฮล
แม่เห็นดังนั้นจึงควัก

ตังค์ให้ลูกไปซื้อนม

แม่นี่ขนาดจบแค่ควักตังค์นะ
ท่านนายกยังยิ้มเขินตัวเกร็งไปหมดแล้วล่ะ
เราข้ามไปคุยเรื่องกองที่สร้างชื่อเสียงให้ตำบลเอกราชกันเถอะครับ
และสุดท้ายกลองที่ขึ้นชื่อของที่นี่
ก็คือกลองยาว กลองครับ
ทำจนสวยงามเสียงดีเป็นเอกลักษณ์ของเอกราช ครับ
เวลาคนจะมาถือกองยาวในประเทศไทยมุ่งหน้าตรงมาที่เอกราชนี้เลย เอกราชนะฮะ ครับ
เรื่องราวของหมู่บ้านทำกลองของตำบลเอกราชยังมีอีกมากมายครับ
โดยเฉพาะช่วงหน้าอบตขอโชว์

เดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อครับ
อบตมหา